เรื่องนี้ครับคือแค่ไปเที่ยวเนี่ย
ก็ไม่ทันคิดว่าจะเป็นการจากลาครั้งสุดท้าย
อดีตครูวัยเกษียณไปเที่ยวจันทบุรี
เมื่อวานไปเที่ยวทะเลเช้านี้ไปน้ำตกพลิ้ว
เดินชมวิวทิวทัศน์ปรากฏว่าลมแรงมาก

แล้วตอนที่โค้นมันไปรั้งกับสายไฟ

คุณขวัญคุณผู้ชมสายไฟมันก็ไปดึง
เอาเสาไฟหักโค้นลงมาด้วย

ล้มทับพอดิบพอดีเลยครับ โอ้ย

นอนสิ้นลมอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุ

เป็นคุณครูวัยเกษียณอายุหกสิบกว่าแล้ว
จันทบุรีครับเป็นคุณครูเกษียณอายุราชการวัยหกสิบสามปีครับ
ตำรวจสพแหลมสิงห์และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว

คุณดูเสาดิมันโค้นลงมาพาดกลางถนนแบบนั้นเลยมันประจวบเหมาะจริงๆอะโอ้โฮ
คือเธอเนี่ยแยกกับเพื่อนๆแล้วก็ญาติญาติเพื่อจะมาดูวิวทิวทัศน์ตรงนี้

ตอนเช้าอากาศช่วงนี้มันเย็นสบายด้วยแล้วอยู่กับป่ากับเขาใช่ไหมฮะ

มาเกิดเหตุการณ์นี้ซะก่อนนะครับ
ตรงนี้เป็นถนนทางขึ้นครับใครเคยไปน้ำตกพลิ้วก็จะคุ้นหน่อย
มันจะเป็นทางขึ้นสำนักงานอุทยาน
ด้านหลังป้อมขายบัตรทางเข้ามีต้นสตอป่าต้นเบอเริ่มเลยอยู่ริมถนน
ยาวกว่าสี่สิบเมตรคือพอมันโค้นลงมาแล้วก็วัดความยาวได้เห็นไหมครับ
มันพาดผ่านถนนแบบนี้เลยเฉียงแบบนี้นะฮะ
เส้นผ่านศูนย์กลางรอบวงประมาณสักหนึ่งเมตรกว่าอายุสี่สิบปีแล้วครับ
โค้นลงมาแบบถอนรากถอนโคนด้วย
ไม่รู้ว่าจะมีรางร้ายอะไรหรือเปล่าบางคนเขามองไปด้านนั้นนะความเชื่อนะฮะ
แต่เอาล่ะ ถ้าว่ากันด้วยวิทยาศาสตร์มันโค่นลงมาเพราะลมแรงมากครับ
แล้วไปทับสายไฟที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ไปดึงเอาเสาไฟหักโค่นลงมาทั้งหมดห้าต้น
มีร่างของคุณครูวัยเกษียณอายุ หกสิบสาม ถูกเสาไฟโค่นล้มทับ
แล้วใกล้กันมีโทรศัพท์ตกอยู่หนึ่งเครื่อง
จากการตรวจสอบครับผู้ตายกับญาติญาติเจ็ดคนมาจากน่านนะตีรถมาที่จันทบุรี
เมื่อวานนี้เที่ยวทะเลวันนี้เที่ยวน้ำตก แล้วก็มาเกิดเรื่องเศร้าขึ้น
ลองฟังญาติของผู้ตายครับ
นู้นล้มใช่ค่ะแล้วก็ทับสายไฟแล้วก็มันก็ล้ม มันก็ล้มลงมาพร้อมกันหมดเลยใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่ามีคนเจ็บแต่เราก็เห็นแล้วมีคน

หัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วที่จันทบุรี

ไปตัดแต่งกิ่งเพื่อป้องกันกิ่งไหนที่มันใหญ่มันอาจจะเปราะหรือมันอาจจะร่วง

เพราะตอนเช้าลมมันมาแรงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

เดี๋ยวจะป้องกันให้เข้มงวดมากกว่านี้อีก
เพื่อไม่อยากให้เกิดความสูญเสียอีกแล้วครับ
ครับแล้วก็ พัด มีลมพายุแรงตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงเมื่อเช้านะครับซึ่งซึ่งเมื่อเช้าเราทางอุทยานเองก็มีการ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ครับ
ไปดูตามจุดต่างๆที่มันล่อแหลมลักษณะที่
มีกิ่งไม้ที่จะหล่นโดนนักท่องเที่ยวไหมอะไรอย่างนี้ครับ

ซึ่งเมื่อเช้าเราก็ได้มีการตรวจตาแต่ช่วงสาย

เกิดพายุแรงขึ้นมาอีกครับ
แล้วก็พัดต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนะฮะหล่น

แล้วมันก็ดึงเสาไฟล้มอีกสี่ต้นนะแล้วก็
ทางอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วก็แสดงความเสียใจนะครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็พร้อมจะช่วยอำนวยความสะดวก
ในการเคลื่อนร่างของผู้ตายกลับภูมิลำเนาบ้านเกิดที่จังหวัดน่าน
ในขณะที่ครอบครัวผู้ตายก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายครับ

เรื่องการช่วยเหลือเยียวยาก็จะดำเนินการตามระเบียบของทางราชการนะครับ
ดังนั้นช่วงนี้ใครเดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ตามก็ระมัดระวังด้วยนะครับ